จนกระทั่งว่าเจ้าของบ้านต้องขออนุญาตเข้าบ้านเลยค่ะ

มึงช่วยทำดีกับสักหนึ่งวันจะตายไหม
อ่า
ห่านเอ้ยห่านเอ้ย

ญาติเนี่ยค่ะดูขนาดไหนคุณผู้ชมดูเอาเอง
ห่านตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าโอมุอายุขวบกว่าเท่านั้น
แต่ทำมาที่เกินหั่นจริงนะคะ
คอยดูแลเฝ้าบ้านอย่างเคร่งครัดนะแม้แต่เจ้าของบ้านเองยังต้องขออนุญาตเลยนะ
คิดดูแล้วกันนะจะโหดขนาดไหน
แต่เห็นดูแบบนี้นะต้องบอกว่าน้องนิสัยดี
เจ้าของก็บอกว่าเออจริงแล้วก็น่ารักนะคะ
แต่มันจะไม่น่ารักก็ต่อเมื่อคุณมาแบบไม่ดีอะ

พูดจาไม่ดีหรือว่าทำตัวดูมีพิรุธแบบนี้

มันต้องทำหน้าที่ไว้ก่อนก็ต้องขู่ไว้ก่อน
ทำให้เห็นว่าเนี่ยฉันทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะ

ไหมคุณชนะ ได้ เหรอ?ค่ะ ได้ผม เฝ้าได้